จริงวันนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง

แล้วมันเกิดปัญหามันหลายปัญหาเหลือเกินค่ะ

อย่างนี้ฉันเนี่ยโดนนะจ่ายตังค์ไปแล้วของไม่ได้
ผู้เสียหายรวมมูลค่าแล้วสิบห้าล้านเลยนะคุณ

สารยุติธรรมก็มีการเปิดเปิดเป็นแผนกคดีซื้อขายออนไลน์

รวมถึงจะมีการประสานข้อมูลกันกับทางสคบด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวไปฟังอาจารย์วิเคราะห์เรื่องนี้กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะครับ

สดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

วันมานี้ผมหยิบเอาเรื่อง
ความเดือดร้อนของประชาชน
ที่เจอกันอย่างเยอะเลยครับ

เพื่อเอามาให้เห็นว่า

เรื่องที่หนึ่งเรื่องแก๊งคอนเซนเตอร์

เอาเงินส่งไปให้บัญชีแล้วก็หายจ้อย
อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันทำยังไง

ตอนนี้ตำรวจและกระทรวงดีอีเขาเอาจริงครับ
เขาปูพรมจับกลุ่มแก๊งคอนเซนเตอร์
ถ้าอยู่ต่างประเทศก็หายต่างประเทศจับกลุ่มให้
อยู่ในเมืองไทยก็ตามจับกลุ่มกันอยู่

เรื่องนายทุนเงินกู้นอกระบบ
ส่งอันตภัณฑ์ไปรังแก่ไปรังควาน
คนกู้เงินที่จ่ายไม่ตรงเวลา

ปรากฏว่าพอตีแผ่ออกมา
ตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงาน

ก็ไล่ล่าจับกลุ่ม

ทีนี้มาถึงวันนี้
เรื่องการหลอกลวงขายสินค้าออนไลน์
อันนี้ก็ระบาดหนักไม่แพ้กัน

คนที่เจออย่างคุณน้ำแข็งเนี่ยมีเยอะ
สั่งของไม่ได้ของไม่ได้ตามปก
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มันมีมิติใหม่ที่น่าชื่นใจก็คือว่า
มีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง สำนักงานศาลเอ็ดด้า กรมบังคับคดี
สำนักงานตำรวจแห่งชาติสภาองค์กรผู้บริโภคอย.
และที่สำคัญคือสคบเป็นหน่วยงานหลัก
มีอะไรจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคในเรื่องนี้
เราจะตรวจสอบกับรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ท่านรองสุวิทย์วิจิตโสภาอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับพี่สุภาพและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ครับ
อธิบายให้ชาวบ้านฟังหน่อยครับว่าการร่วมมือกัน หกเจ็ด หน่วยงานเนี่ย
มันจะทำให้การแก้ไขปัญหา หลอกลวงสินค้าออนไลน์ได้ยังไงครับ
ครับอันนี้เป็นเป็นมิติใหม่ที่ดีมากนะที่สำนักงานสารยุติธรรมนะครับ
ได้มีการเปิดแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ขึ้นในศาลแพ่งนะครับ
ได้รับการเยียวยานะครับตามสิทธิของผู้บริโภคตามกฎหมายนะครับ
ครับ ซึ่งในเรื่องนี้เองนะครับทางสคบและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็
โดยเฉพาะข้อมูลต่างๆที่จะทำให้การดำเนินคดีของศาลเนี่ยมันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ซึ่งในส่วนสคบนะครับพี่สุภาพเราก็สนับสนุนศาลยุติธรรมอยู่ในสามเรื่องหลักๆเลย
นะครับ คือในเรื่องแรกเราจะมีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างสคบกับสำนักงานศาลยุติธรรม
ก็เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจขายตรงและธุรกิจค้าขายออนไลน์ที่จดทะเบียนกับสคบ.
ซึ่งตรงนี้สคบเรามีฐานข้อมูลพร้อมแล้วนะครับที่เราไปเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบแปด หน่วยงานเนี่ยนะฮะอันนี้เราพร้อมเลยนะครับ เราจะมีรายชื่อผู้ประกอบการต่างๆ ตรงเนี้ย
มันมีประเด็นอย่างนี้ครับเวลา เวลาคดีไปฟ้องต่อศาลปรากฏว่าข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกร้องหรือผู้ถูกฟ้องนะครับมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ มันไม่ค่อยชัด อืม

อย่างนี้เราสามารถส่ง คดีของสคบไปให้ศาลได้โดยตรงผ่านระบบกันได้เลย
ไม่ต้องจะทำเป็นหนังสือส่งไปส่งมาให้เสียเวลานะครับ

ประเด็นที่สามสคบก็จะมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่าง
เกี่ยวเรื่องคดีหลอกลวงช่อโกงเรื่องปัญหาซื้อขายออนไลน์ต่าง
ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้เลยในรายละเอียด
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักที่เราจะร่วมมือกันนะครับ
ซึ่งในขณะนี้ผมทราบมาว่าคดีที่ฟ้องต่อสารนะครับ
แล้วหนึ่งในสามนะครับคดีก็คำฟ้องมักจะไม่สมบูรณ
ก็คือขาดชื่อที่อยู่ของทางผู้ขาย
แต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ตรงนี้
ซึ่งศาลเองต้องพึ่งสคบพึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการที่จะขอความร่วมมือนะครับ
การ พิจารณาคดีของศาลก็เป็นฟ้องผ่านออนไลน์ได้นะครับครับ
พิจารณาคดีผ่านออนไลน์มีการไกล่เกลี่ยผ่านระบบออนไลน์เช่นเดียวกันครับ
ตรงนี้โดยสรุปก็คือว่าสคบก็จะไปสับหนุนศาลนะครับ
ในเรื่องของทางคดีสองก็คือเป็นการเพิ่มช่องทาง
ในการ คุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคอีกทางหนึ่ง ซึ่งก่อน หน้านี้เขาจะมีสคบเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนถูก ไหมครับ อันนี้ก็ อืมครับครับคือถ้าฟังอย่างนี้เนี่ย ปลายทางของ
การ เอ็ม โอ ยู กันเนี่ย มันจะทำให้หนึ่งศาลพิจารณาได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น มี การ สนับสนุน ข้อมูลถูกต้องครับพี่สุภาพครับ
เดิมคิดว่าโอ้ยหลอกแล้วเนี่ยกว่าจะฟ้องศาลได้กว่าจะมีปัญหาเยอะแยะ ต่อไปนี้ถ้าเห็นอย่างนี้
เนี่ย เขาจะกลัวเกรงมากขึ้น ถ้ากลัว เกรง มากขึ้น ถูก ต้องครับ
การจะหลอกลวงโดยส่งสินค้าไม่ตรงปกสิน
สั่งของแล้วไม่ให้ของเขาต้องกลัวแล้ว ว่า

เนี่ยส่งฟ้องศาลได้ง่ายขึ้นด้วยแล้วการที่จะจับตัวไปลงโทษเนี่ย
ข้อมูลมันชัดเจนขึ้นอันนี้ อันนี้สคบคิดว่า
ประเมินแล้วน่าจะได้ผลดีขึ้นมาเยอะไหมครับ อ่าผมคิดว่าอ่า
จะได้ผลดีขึ้นนะครับเพราะว่า คือจะมีช่องทางนะครับ
ในการช่วยเหลือสับหนุนกันเพื่อให้คนที่ละเมิดสิทธิ์
หรือคนที่เอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ยได้รับการดำเนินคดีตามกฎหมาย
นะครับสองก็คือในเรื่องของการอำนวยความเป็นธรรมนะครับ
ในการที่จะเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษเนี่ยมันมีประสิทธิภาพขึ้น
อย่างดังจะเห็นได้ว่าเราจะมีหน่วยงานหลายหน่วยงาน
หรือว่าผู้ประกอบการที่ไม่สุจริตตรงนี้
เราก็จะทำให้การบังคับคดีตรงนี้มันง่ายขึ้น
สามารถคืนเงินเยียวยาให้กับผู้บริโภคได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ เรื่องกล่องสุ่มเนี่ยถึงสคบเยอะไหมครับที่เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่เนี่ย
เรื่องกล่องสุ่มเนี่ยที่มาที่สคบนี่มีมีไม่มากนะครับ
ไม่มากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเทศกาลมากกว่าเช่นช่วงปีใหม่ช่วงอะไรคืนกำไรให้ลูกค้าอะไรต่างๆของผู้ประกอบการนะฮะ
อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับสคบให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องให้ผู้บริโภคเองเนี่ยก็ให้ตระหนักนะครับว่าเราอาจจะได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพสินค้าใกล้หมดอายุอะไรต่างๆพวกนี้
ซึ่งผมว่าในขณะนี้ทาง ผู้บริโภคเองเขาก็มีฐานข้อมูลนะครับที่จะสามารถตัดสินใจได้อยู่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าทาง ผู้ประกอบการเองก็คงระมัดระวังมากขึ้นว่าถ้าเขาจะทำกล่องสุ่มเนี่ย
หลังจากท่านรองออกมาเตือนว่าซื้อของออนไลน์เนี่ยให้ระวังหน่อย
อย่าไปซื้อจากแอปที่ไม่มีตัวตนแอปที่ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะ
ให้ไปติดต่อรายใหญ่เนี่ย
สถานการณ์ดีขึ้นไหมครับช่วงหลัง

อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญมากเลยนะครับ
เพราะว่าการซื้อสินค้าออนไลน์เราไม่เห็นหน้าเห็นตัวของคนขาย
เราไม่เห็นตัวสินค้านะครับ
ตรงนี้เองเนี่ยพอเราแนะนำว่าต้องซื้อจากผู้ขาย
แพลตฟอร์มหรือช่องทางที่น่าเชื่อถือ
คำว่าน่าเชื่อถือก็คือผู้ค้าขายเนี่ยต้องผ่านการจดทะเบียน
กับสคบหรือหน่วยงานที่ เกี่ยวข้อง ครับ
ถูกไหมฮะเพราะ ฉะนั้นเวลามีปัญหาสคบตามตัวได้ ฮะ
โดยโดยส่วนใหญ่ก็จบเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าผู้ขายที่ผ่านการจดทะเบียนเป็นธุรกิจตลาดแบบตรง
ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ว่าใครจดทะเบียนบ้าง
นะครับ มีปัญหาก็ตามตัวได้ครับขอบพระคุณ
ครับขอบคุณนะท่านรองสุวิทย์ครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับพี่สุภาพ ครับ ขอบคุณ ครับ ท่านรองเลขาธิการคุ้มครองผู้บริโภค
แถมอีกเรื่องหนึ่งที่ฝากประชาสัมพันธ์มา
เรื่องแชร์ลูกโซ่ ที่แอบแฝงมากับธุรกิจขายตรง
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่หลอกกันมากอีกเรื่องหนึ่ง
สคบเขาเตือนให้ระวังอย่างนี้ครับ
วิธีการสังเกตการเชิญชวนจะมาในรูปแบบซ้ำๆกันคือ หนึ่ง
ชักชวนให้สมาชิกให้สมัครเป็นสมาชิก เข้าร่วมลงทุนด้วยเงินจำนวนมากๆอันนี้ต้องระวัง
การสมัครสมาชิกต้องสั่งซื้อสินค้า
เขาจะบอกว่าจะจ่ายเงินปันผลตอบแทนในอัตราสูง
ถ้าเราเชิญชวนคนอื่นเข้ามาร่วมเครือข่ายด้วยเนี่ย
จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนเพิ่มเติม
เนี่ย สามสี่ข้อหลัก

ให้ตั้งรับไว้ก่อนว่านี่คือ

ที่ทำให้หมดเนื้อหมดตัว

เอาละนี่ก็เตือนมาอีกเรื่องหนึ่ง
นี่คือขีดเส้นใต้

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ